คุณผู้ชมคะเด็กหญิงวัยสี่ขวบที่ตกลงมาจากรถตู้รับส่งนักเรียนที่แม่สอดจังหวัดตาก ตอนนี้ครับ
น้องเขาภาวะเขาไม่กล้านั่งรถตู้ไปโรงเรียนเลยนะ
ต้องให้คุณแม่พาเดินแล้วก็เดินเป็นระยะทางประมาณสักสามกิโลเมตรนะคะ
ส่วนคนขับรถตู้ที่เป็นชาวพม่าที่ก่อนหน้านี้บอกว่าหนีกลับไปที่พม่านะคะ
ตอนนี้เข้ามอบตัวแล้วบอกว่ากลัวความผิดเพราะว่าตัวเองนั้นไม่มีใบขับขี่
กลัวว่าจะถูกออกหมายจับด้วยค่ะ
นายเศรษฐพงศ์ศรีสุวรรณผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่ตาวอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
พานายซอมูขู่อายุ สามสิบแปด ปี ชาวพม่าที่เป็นคนขับรถ
คันที่เด็กหญิงอเยเมอายุสี่ขวบตกจากรถเมื่อวานนี้
เข้ามอบตัวกับตำรวจภูทรแม่สอดนะคะ
นายซอมูขู่รับสารภาพว่าทำน้องเด็กหญิงวัยสี่ขวบตกจากรถจริง
กลัวความผิดก็เลยหนีข้ามไปฝั่งจังหวัดเมียวดี
หลังนำรถเข้าไปซ่อมที่อู่รวมทั้งรถขาดต่อทะเบียน
แล้วตัวเองก็ไม่มีใบอนุญาตขับรถด้วยค่ะ
หลังจากสอบสวนเจ้าหน้าที่ได้ทำการเปรียบเทียบปรับ
ไม่มีใบอนุญาตขับรถสี่ร้อยบาทไม่มีพรบร้อยบาท
และใช้รถโดยไม่มีการต่อทะเบียนภาษี เจ็ดร้อย บาท
ทางขนส่งมีการเปรียบเทียบปรับอีก สองพัน บาท
ข้อหาขาดต่อภาษี ซึ่งนายซอมูคูบอกว่า
ค่าปรับแพงมากต้องไปยืมเงินเพื่อนบ้านมาจ่าย

ด้านนายอภินพบำรุงการขนส่งอำเภอแม่สอดบอกว่า
หลังจากนี้รถรับส่งนักเรียนทางขนส่ง

ตรวจสอบรถนักเรียนทุกคันทุกโรงเรียนค่ะ
รวมทั้งตรวจสอบใบอนุญาตคนขับรถ
สภาพรถเพื่อให้ได้มาตรฐานด้วยนะคะ
หลังจากนี้นะครับเรื่องรถรับส่งนักเรียนนะครับ
ทางขนส่งร่วมกับทางตำรวจ
หรือฝ่ายความมั่นคงของอำเภอแม่สอดครับ
จะร่วมกันตรวจสอบรถนักเรียนนะครับทุกโรงเรียนนะครับ อ่า
ตรวจสอบว่ารถที่เข้ามารับส่งนักเรียนมีใบอนุญาตถูกต้องไหม
ถังดับเพลิงนะครับ

เด็กท้ายรถนะครับเด็กผู้ควบคุมเด็กนักเรียนนะครับ
ต้องได้มาตรฐานนะครับ กิจกรรมอย่างนี้เราจะทำต่อเนื่อง
ร่วมกับทางฝ่ายทหารด้วยครับ ขนส่งอำเภอแม่สอดยังบอกอีกนะคะว่า
ผู้ขับขี่รายนี้ตรวจสอบแล้วไม่มีอนุญาตขับรถ
สภาพรถก็ไม่มั่นคงแข็งแรงซึ่งหากเจ้าของนำรถคันดังกล่าวไปตรวจสภาพ
ก็จะต้องแก้ไขให้เรียบร้อยก่อนถึงจะสามารถต่อภาษีได้
ขณะที่เด็กหญิงอเยเมอายุสี่ขวบที่ตกจากรถ
น้องยังภาวะอยู่ค่ะไม่ยอมนั่งรถไปโรงเรียนนะคะ
ตอนนี้ยังกลัวอยู่นางมะไข่ผู้เป็นแม่ก็ต้องเดินจู
เหมือนภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้จูงไปส่งที่โรงเรียน
ระยะทางก็ต้องเดินกันประมาณสักสามกิโลเมตรเลยนะคะ